ข่มขืนฆ่าและชิงทรัพย์ หญิงวัย สี่สิบห้า ปีที่ฉะเชิงเทราค่ะ
แม่ของผู้เสียชีวิตนะคะบอกว่าได้จุดทูบ
ขอให้ดวงวิญญาณของลูกสาวไปขี่คอคนร้าย
แล้วก็ดนใจให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้
แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าทำบุญครบร้อยวัน

คนร้ายไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นคนข้างบ้าน

แล้วก็เนี่ยค่ะนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
นายอามอายุยี่สิบเอ็ดปี
ผู้ต้องหาก่อเหตุฆ่าข่มขืนชิงทรัพย์
หญิงสาวอายุ สี่สิบห้า ปี
ถูกตำรวจภูทรแสนภูดาษจังหวัดฉะเชิงเทรา
คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

ตำบลคลองประเวทอำเภอบ้านโพ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกวันที่หนึ่งพฤศจิกายนปีที่แล้ว
ผู้เสียชีวิตนอนหลับอยู่ภายในห้องนอนนะคะ
ซึ่งแม่เนี่ยอยู่อีกห้องหนึ่งคุณแม่อายุหกสิบห้าปี
ผู้ต้องหาอยู่บ้านติดกันเลยค่ะ
งัดประตูหลังบ้านเพื่อจะเข้าไปขโมยทรัพย์สิน
แต่เห็นตัวผู้ตายนอนอยู่แล้วก็ไม่ได้ล็อกห้อง
ก็เลยลงมือปลุกปล้ำข่มขืน

คนร้ายก็เลยใช้มืออุดปากใช้หมอนกดจนเสียชีวิต
แล้วก็ขโมยโทรศัพท์มือถือขโมยเงินสดไปจำนวนนึง
แล้วก็นำเงินไปซื้อยาเสพติดมาเสพ
ก่อนเกิดเหตุยืนดูลาดเหลาอยู่ริมรั้วซึ่งอยู่ติดกับห้องนอนถึงสองวัน

จนสุดท้ายเนี่ยถูกจับได้เนื่องจากว่าเอาโทรศัพท์มือถือไปขายให้กับเพื่อน
แม่เล่าให้ฟังแบบนี้นะคะสำหรับแม่ของผู้เสียชีวิตบอกว่า
ได้มีการจุดทูบบอกวิญญาณลูกสาวให้ไปขี่คอคนร้าย
แล้วก็ให้ดลใจให้ตำรวจตามจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้
สุดท้ายอย่างที่บอกค่ะคุณผู้ชมค่ะทำบุญครบร้อยวัน
ก็รู้ข่าวจากตำรวจว่าจับกลุ่มคนร้ายได้แล้วแม่บอกว่าดีใจมากค่ะ
เบื้องต้นนะคะตำรวจแจ้งข้อหาข่มขืนกระทำชำราวฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ชิงทรัพย์ บุกรุกเคหสถานในเวลากลางคืน ซึ่งมีโทษหนักถึงขั้นประหารชีวิต
และมีข้อหาเรื่องของการเสพยาเสพติดด้วยค่ะ